ไปที่ลำปางนะครับชาวบ้านเขาก็ตกใจขับรถผ่านธนาคารกลางดึก
เฮ้ย ประตูธนาคารถูกทุบหรือเปล่านะ
นี่คนร้ายเข้ามาปล้นธนาคารหรือเปล่าคุณผู้ชมครับ
ไปดูโซเชียลมีเดียของชาวลำปางเขาแชร์ภาพฮะ
ประตูกระจกของธนาคารเนี่ยนะฮะ
แตกเสียหายกระจายทีเดียวบางรายคิดว่าปล้นธนาคารแน่
เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ซะด้วย

แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลำปางครับ
นำกำลังเข้าตรวจสอบเหตุที่ธนาคารทหารไทยธนชาติ
สาขาบุญยวาสครับตะบนสวนดอกอำเภอเมืองเขตเทศบาลนครลำปาง

คุณผู้ชมดูกระจกแตกอย่างนี้คุณผู้ชมตอนแรกเห็นป๊าบ

ตำรวจเอาเชือกมาปิดกั้นด้านหน้าก่อนเลย

ภายในร่วมกับทางพนักงานธนาคาร
โดยเข้าทางประตูทางด้านหลัง
ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วไม่พบร่องรอยการโจรกรรม
ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด

นาฬิกาสามสิบสองนาที
ประตูกระจกเริ่มเกิดรอยล้าวนี่ฮะคุณผู้ชมครับนี่
แล้วก็พอสองทุ่มตรง
แม่สองทุ่มตรงจริงๆเลยนะ
แตกลงมาเองครับแล้วกระจกก็แตกกระจายแบบนี้
ล่าสุดธนาคารติดตั้งประตูชั่วคราวแล้วนะครับ
รอช่างจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนประตูกระจกใหม่
ผู้จัดการธนาคารระบุว่าที่ผ่านมาเท่าที่ทราบประตูดังกล่าว
เวลาเปิดปิดมันจะมีเสียงดังเล็กน้อย
คาดว่าน่าจะมาจากการที่กระจกมันอาจจะเบียดกัน

ขณะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเหตุการณ์ไปโพสต์ลงโลกออนไลน์นะฮะ
คือโดยไม่รู้ข้อที่จริงเนี่ยมันสร้างความเสียหายแล้วนะ

ส่วนจะดำเนินคดีหรือเปล่าอยู่ระหว่างการพิจารณา
ผู้จัดการธนาคารแจ้งไปถึงคนโพสต์บอก
ติดต่อกลับมายังธนาคารหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวมาคุยนะครับมาเคลียร์กันหน่อยฮะ